ตรงกับเราพอสมควรหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้โดนอย่างนั้น
แต่ว่าการผ่านการผ่านชีวิตมาของเรามันก็มีบรรยากาศแบบนี้บ้าง อืม
ในแบบช่วงปฐมช่วงมัธยมอะไรวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะจริงจริง
จริงๆถ้ามองถึงการข่มขู่และใช้ความรุนแรงเนี่ย อ๋อ

ใช่ค่ะมัน เราจะมีข่าวที่เราได้เห็นบ่อยๆกันในช่วงนี้คือ
ข่าวที่มีเด็กอนุบาลโดนทุบตีโดนทำร้าย
ส่วนถ้าเป็นมัธยมก็จะเจอกับการข่มขู่
ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการแสดงออกทางการเมือง
ใช่ค่ะ ซึ่งเรามองว่าในจุดเนี้ย
สิ่งที่เรามองได้ชัดที่สุดเลย
คือวัฒนธรรมอำนาจนิยมที่ฝังลากลึกอยู่ในสังคมของเรา
คุณผู้ชมจะได้ยินคำบางบางสักใน
จะมีกลุ่มคำบางอย่างที่เราจะเห็นเด็กเหล่านี้
เขาใช้บ่อยกดทัพอำนาจนิยม
สองคำนี้จะได้ยินบ่อยมากในเจเนอเรชั่นในในรุ่นนี้นะ
ฟาร์มค่ะ ยังไงสองเรื่องของมัธยม
จริงๆเห็นด้วยกับที่ที่น้องเพกาได้ได้พูดไปนะครับ
เพราะว่า อย่างที่คลิปเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูไปเนี่ย
เราก็จะเห็นได้ว่าเขาออกมาพูด
ถึงแม้ว่าเขาจะพูดโดยที่ผู้ใหญ่อาจจะดู
บอกว่ามันไม่ค่อยเพราะภัยเลาะเลยอะไรอย่างนี้
แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไร
สิ่งที่เราเห็นคือผู้ใหญ่ กลับมองว่าความไม่ไพเราะนั้น
มันเป็นมันเป็นแก่น หลักที่คนอื่นเขาจะมอง
แต่เขายังไม่ได้มองเลยว่าสาระสำคัญที่น้องเขาจะพูดนั้นมันคืออะไร
นี่คือตัวอย่างที่เราได้เห็นจากคลิปนี้เลย
อื่นอีกคืออะไรการบังคับใช้กฎระเบียบ
นักเรียนสมัยนี้เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่า
กฎระเบียบเนี่ยมันถูกต้องไหมทำไมผู้บริหารโรงเรียนถึงไม่ทำตามกฎที่ใหญ่กว่า
แล้วกฎตัวนี้ หลักขัดกับกฎกระทรวงเนี่ย
ผู้บริหารทำไมถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้
อะไรแบบนี้ครับคือหลายอย่างเนี่ยมัน
มันไม่ make sense นะครับ คือนักเรียนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ make sense
เขาก็ออกมาตั้งคำถามถึงนี่ไงฮะแล้วเขาอยากจะตั้งคำถาม
แต่ว่ามันก็ตั้งคำถามไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้นที่
เขาก็เขาก็มันมันก็เก็บกฎฝังใจเขาจนจนวันหนึ่งเนี่ย
เขาต้องต้องออกมาพูดให้ได้ ครับ
คือจริงเวลาหมดแล้วนะคะแต่ขอท่านละสั้นๆจริง
จากสถานการณ์ทั้งหมดเนี้ยคือเราเราคิดว่าถ้าเราเราขอได้
เราคิดว่าเราจะขอคนที่ มีอำนาจในการดูแลสถานที่
สถาบันการศึกษานะคะอะไรสักอย่างหนึ่ง
ดิฉันเริ่มจากลีก่อนเลยอ่า ลีคิดว่าคืออะไรขอสักอย่างหนึ่ง ครับ

ครับผมก็ขอพื้นที่ปลอดภัยปลอดปลอดภัยแล้วก็ความปลอดภัยให้กับนักเรียนครับ
ผม แค่นี้ฮะถ้าจะขอครับ อืม

เพกาค่ะครับผม ขอพื้นที่ราบๆเรียบๆสักพื้นที่หนึ่งให้เราได้คุยกัน
แบบที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ย

เราจะโดนข่มขู่คุกคามไหมถ้าเราพูดไม่ตรงใจผู้มีอำนาจ
เราจะโดนอะไรหรือเปล่าถ้าเราพูดความจริงที่เราอยากพูดออกไป
เราแค่อยากขอพื้นที่ที่เราพูดคุยกันได้หมด
นำเสนอแฟกต์พูด คุยกันด้วยเหตุผล อืม
และไม่ใช้โทนในการตัดสินกัน
ว่าการพูดของเรามันไปคุกคามความเป็นอำนาจนิยมของเขาหรือเปล่า
นี่คือพื้นที่ราบที่เราจะได้คุยกันค่ะ ที่อยากจะขอ ค่ะ อะเอางี้นะคะ โปรดิวเซอร์ไม่ให้ดิ
ละค่ะดิฉันต้องขออนุญาตดึงสิทธิ์กลับนะคะ
แต่เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเรามา ขอเหมือนเพกาแล้วกันค่ะ